แม้จะออกตัวว่าเรื่องการเมืองแม่ขอไม่ยุ่งแต่ว่าแม่ขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในการที่จะตอบแทนสังคมอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ
แต่ความคิดเห็นของประชาชนมันไม่เป็นแบบนั้นสิคุณผู้ชม เพราะวันนี้เนี่ยมีการเปิดเผยผลสำรวจจากซุปเปอร์โพลปรากฏประชาชนเทใจเชียร์ให้พี่บุ๋มลงสสค่ะ
คุณผู้ชมดูนะคะเดี๋ยวเราจะมีผลโหวตจากประชาชน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวอย่าง ปรากฏว่าพอถามถึงหัวข้อว่าประชาชนอยากเห็นพี่บุ๋มเป็นอะไร
พบว่าร้อยละห้าสิบเก้าจุดเก้าเกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์
สนับสนุนให้พี่บุ๋มเป็นสอสอค่ะ
อีกร้อยละยี่สิบแปดจุดแปดบอกเชียร์ให้ทำหน้าที่นี้ดีกว่า
คือเป็นคนคอยอบรมสอสอหญิงให้เป็นสอสอน้ำดี
แต่หลายเสียงเลยนะคะร้อยละ สิบเจ็ดจุดสาม บอกว่าเป็นนี่เลย
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายสังคมไปเลยนะคะ
ใกล้เคียงกันค่ะไม่ห่างกันมาก
ร้อยละสิบสี่จุดเก้าบอกว่าอยากเห็นพี่บุ๋มเป็นรัฐมนตรี
และอีกร้อยละ เจ็ดจุดสอง เชียร์ให้พี่บุ๋มขึ้นตำแหน่งนี้เลยค่ะ
นายกรัฐมนตรีหญิงของเมืองไทย
คุณผู้ชมเอาจริงนะถ้าพี่บุ๋มได้เป็นนายกจริง
ถือว่าเป็นนายกหญิงคนที่สองของประเทศเลยนะคะ
จากผลโพลนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ
ในหัวข้อที่เขาสำรวจประชาชนเท่านั้น
จริงเนี่ยหัวข้อใหญ่หัวข้อแรกเลยระบุว่า
ประชาชนพอใจผลงานของบุ๋มปนัดดา
ที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมค่อนข้างมากถึงมากที่สุด
โดยเฉพาะเรื่องการรณรงค์ความปลอดภัยในเด็กและสตรี
ลุยคดีข่มขืนและการเป็นจิตอาสาจัดตั้งองค์กรทำดีด้วยนะคะ

แต่ถ้าถามถึงเรื่องการเมืองก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ลงเล่น
แต่ว่าประชาชนเนี่ยเทใจไปนะจะเต็มร้อยแล้วนะคะ
อยากให้พี่บุ๋มลงเล่นการเมืองสักตำแหน่งหนึ่ง

จากข่าวของพี่บุ๋มค่ะก็จะเห็นนะคะว่ามีทั้งคนนอกวงการ
คนในวงการให้กำลังใจเธอเต็มไปหมดเลยค่ะ